ใช่แล้วเมื่อสักครู่นี้พาไปช่วงตลอดกินกันมาแล้ว
รวบรวมเรื่องราวของกินที่ทีเด็ดมากทั่ว
ตอนนี้ก็เป็นช่วงของตลอดหาเรื่อง
ถูกต้องค่ะในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ

แล้วก็เรื่องราวอะไรที่แปลกวันนี้รวบรวมมาฝากแล้ว
ไปดูที่แรกกันเลยสำหรับภูมิปัญญาชาวบ้าน
ในการนำไข่มารักษาโรค
และวิธีการที่เขาเรียกว่าเวลาพลิกกระเด็นเข้าตา

เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าจะได้ผลหรือเปล่า
คราวใดที่คนในหมู่บ้านไม่สบายตัวร้อนและมีไข้สูง
แม้จะกินยาแล้วก็ตามไข้ก็ไม่ยอมลด
พี่น้องชาวตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เชื่อว่าอาจมีตุ่มลี้หรือตุ่มที่มีพิษซ่อนอยู่ภายในร่างกาย
แต่ไม่ปรากฏออกมาตามผิวหนัง
จึงต้องทำพิธีจอบตุ่ม

พิธีเจาะตุ่มคือการล่อให้ตุ่มหรือพิษของตุ่มออกจากร่างกาย
โดยใช้ไข่ไก่ต้มสุกเป็นสิ่งล่อกับเหรียญรูปีแสดงพิษของไข้
พิธีจอบตุ่มเริ่มขึ้นโดยหมอเมืองหรือหมอพื้นบ้านจะยกพานครูขึ้นเหนือศีรษะ

กะเสกละกะถา วันนังกสามิ เสกและกะถาวันนังกสามิ
จากนั้นจึงผ่าไข่ไก่ต้มสุกแบ่งครึ่งเป็นสองซีก
แยกไข่แดงออกจากไข่ขาว แล้วใส่เหรียญรูปีลงไปแทนที่ไข่แดง
ห่อไข่ขาวด้วยผ้าขาวบาง
คาถาที่ใช้เสกสำหรับขับพิษไข้เรียกว่าคาถาถีบ
แล้วเป่าเสกไข่ต้มสุกด้วยคาถาอีกครั้งหนึ่ง
หมอพื้นบ้านนำไข่จอบตามจุดต่างๆของร่างกาย

ขณะทำพิธีหมอพื้นบ้านจะเปิดดูสีของเหรียญเป็นครั้งคราว
เพื่อดูว่าสีของเหรียญรูปีเปลี่ยนสีเป็นสีดำหรือไม่
หากเป็นสีดำแสดงว่ามีตุ่มพิษซ่อนอยู่ภายในร่างกาย
หมอพื้นบ้านจะนำเหรียญรูปีนั้นขัดด้วยขี้เท่า

ก็นำไข่เจาะไปตามร่างกายซ้ำอีกหลายๆ ครั้ง เพื่อไล่พิษไข้
เมื่อเข้าครัวไม่ว่าจะปรุงเมนูใดก็ตาม

รู้สึกปวดแสบปวดร้อน น้ำตาไหล
พี่น้องชาวตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
มีวิธีแก้ที่สารสั่งกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่า
รีบนำเท้าทั้งสองข้างแช่น้ำ
แล้วใช้มือซ้ายจับกระบวยตักน้ำ
ราดตั้งแต่หัวเข่าลงไป สองถึงสาม ครั้ง
ขณะราดน้ำให้กลั้นหายใจด้วยค่ะ
อาการแสบตาหายได้อย่างเหลือเชื่อ
เนื่องจากเชื่อว่าประสาทรับรู้ของตาอยู่ที่ปลายเท้า
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
สิบตาเห็นไม่เท่าพริกกระเด็นเข้าตาตัวเอง
จากการทดสอบดังกล่าวทางทีมงานตลอดหาเรื่อง
ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อชี้นำ

ทั้งนี้วิธีการดังกล่าวถือเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน
ของพี่น้องชาวตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น
หากคุณผู้ชมท่านใดเกิดอาการแสบร้อนระเคืองตา

ส่วนช่วงนี้จะพาไปดูอะไรที่มันคึกคักคึกคักกันหน่อย

ครับโอ้โหเขาบอกว่าดังกระหึ่มโซเชียลเลยทีเดียว

จากความสามารถของวงสาว

จะมีผู้คนเข้ามาแสดงความชื่นชมใน
และมีผู้ติดตามคลิปต่างโดนใจรัวกดไลค์ไลค์ไลค์พร้อมแชร์คลิปวิดีโออย่างต่อเนื่อง ผมรักสาวสาว Okay. And you? First, I totally agree with him, and I think in their age and their success is based on their practice every day. So I love Sao Sao Sao and keep going.
สำหรับผู้ก่อตั้งวงสาวสาวสาวคือครูบรรพตนิ่มนวล
ครูประจำวิชาดนตรีศึกษา

ก็คัดเลือกจากสมาชิกชุมนุมดนตรี

ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
มาร่วมฝึกซ้อมและก่อตั้งวง

รางวัลและความสำเร็จบนเส้นทางดนตรี

ในการพัฒนาตัวเองให้เป็นศิลปิน
นักดนตรีที่ดีในอนาคต

และการสั่งสมประสบการณ์ทางดนตรี

จากพรสวรรค์ตั้งแต่เกิดเท่านั้น

ใช่เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ของเด็ก
เรียนด้วยดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่น

เลิกเรียนแล้วก็มารวมตัวกันฝึกซ้อมดนตรี

สำหรับช่วงตลอดหาเรื่องในวันนี้นะคะ

พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
สำหรับการรำวงย้อนยุค

ดูกันกี่ทีก็อดที่จะอมยิ้มกันไม่ได้
ไปชมความน่ารักพร้อมกันเลยค่ะ
สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร ชมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนอง รำวงย้อนยุคเพื่อสุขภาพบางไผ่เก๋ไก่

เป็นหนึ่งในโครงการมหากรรมเสริมสร้าง

แบบมีส่วนร่วมของกองสาธารณสุข

อำเภอบางบุญนาค จังหวัดพิจิตร

ตำบลหอกไกร ตำบลเนินมะกอ

ระหว่างชาวชุมชนในเขตเทศบาล

ร่วมกันคิดสร้างสรรค์รูปแบบ

ประยุกต์เป็นท่ารำวง
จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันพุธถึงวันศุกร์

สามสิบ นาที
ธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดต่อกันมา

เชื่อว่าการระลึกถึงครูบาอาจารย์
จะทำให้การแสดงลุล่วงไปด้วยดี
ดังนั้นก่อนจะรำวงกันให้สนุกส

รำเพลงไว้ครูก่อนเป็นเพลงแรก
ขอ

ม

ดังนั้นก่อนจะรำวงกันให้สนาน

ญ่กว่าหน้าแต่อย่างอื่นใหญ่กว่า

น้อย พูดมาคนปากตะไคร้ จะบ้าหรือไรคนผีทะเล จะโดนเขาทิ้งไปหรือไงจ๊ะ
ถึงเดินหน้าเศร้าอับอาย
การคืนลานระวงตามโครงการมหากรรมเสริมสร้างเครือข่ายสุขภาพดี

ของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม

อำเภอบางบุญนาค จังหวัดพิจิตร
นอกจากได้ย้อนวันวานบทเพลงเก่า
รวมถึงการงัดลีลารำวงมาประชันกันแล้ว

แก่ผู้สูงวัยในพื้นที่ได้ไม่น้อย
โอ้โหดูแล้วก็อดเต้นตามไม่ได้นะน้องใบตองนะ
ใช่แล้วเสริมสร้างสุขภาพร่างกายด้วย
ให้แข็งแรงแล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วยนะจ๊ะ นั่นน่ะสิ
เรื่องนี้มาติดตามกันบ้างในช่วงของ
เป็นเรื่องราวของอาชีพขายส้มตำนี่แหละ
เป็นรถเข็นเล็กแต่ว่าเขาขายมานานถึงสี่ปี
มีเคล็ดลับอะไรที่ขายมาได้นานขนาดนี้

เรามาอยู่ที่ซอยอินธรรมระ ยี่สิบเก้า ค่ะ
เรามาดูอาชีพของคนสู้ชีวิตคืออาชีพขายส้มตำค่ะ
แม้ว่าจะเปิดเป็นร้านรถเข็นเล็ก
แต่ก็สามารถสร้างรายได้และความสุขให้แก่คนในครอบครัวค่ะ

ป้าลำพันธ์ที่นำรถเข็นขายไข่ปิ้งของสามีมาดัดแปลงเป็นร้านส้มตำ
โดยทุกวันจะตื่นแต่เช้าไปตลาดซื้อข้าวของสำหรับทำส้มตำ
ไว้ออกไปขายตอนบ่ายโดยจะเข็นมาในซอยอินธรรมระยี่สิบเก้าก่อน
พอประมาณสี่โมงเย็นก็จะเข็นออกไปเรื่อย
และไปตั้งร้านบริเวณซอยอินธรรมระเก้า ป้าลำพันธ์เล่าว่า
เมื่อก่อนเป็นลูกจ้างบริษัทอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่มีเหตุให้ถูกเลิกจ้าง
และหันมาค้าขายแทนค่ะ เป็นลูกจ้างบริษัท
พอดีช่วงนั้นแม่ไม่สบาย ก็เลยออกไปอยู่บ้าน ออกไปอยู่บ้าน
เฝ้าแม่แม่ไม่สบาย กลับมาบริษัทเขาก็บอกว่าเขามีคนงานแล้ว
ก็เลยกลับมาขายของ
พอดีเห็นหาบหาบตะก้าเขาบ้าง ก็เลยลองขายส้มตำดู
พอดีขายมาก็ได้เรื่อยๆ ลูกค้าก็ติดใจ
ก็เลยยึดเป็นอาชีพเลยค่ะ
ส้มตำมาได้สี่ปีแน่นอนว่ามีลูกค้าขาประจำแวะเวียนมาซื้อตลอด
โดยเคล็ดลับก็อยู่ที่เน้นความสะอาด โดยเฉพาะปลาร้าต้องเป็นปลาร้าที่สดใหม่
ต้มสุกแล้วเท่านั้นถึงจะกล้านำมาขาย
และจุดเด่นของร้านนอกจากความอร่อยแล้วยังมีส้มตำให้เลือกหลากหลาย
ตำมะม่วงตำป่าตำขนมจีนตำแตง
หอยดองและตำกล้วย หรือทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งก็ทำได้
แม้จะสั่งแบบไหน ราคาก็อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเท่านั้น
แพงไปกว่านี้ไม่ขายแน่นอนค่ะ
เขาก็ชอบ
กินส้มตำชอบฝีมือแล้วก็น้ำปลาร้าอร่อย
อีกอย่างหนึ่งมีลูกค้าก็บอกว่าเราทำสะอาด ฝีมือ ดี
แล้วที่กินก็อร่อยแล้วได้เยอะด้วย

ก็สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ดีทีเดียวค่ะ
โดยบางวันขายได้ถึงวันละ สี่พัน บาท
ป้าลำพันธ์ก็ยืนยันว่าจะขายส้มตำต่อไปเรื่อย
เพราะรักในอาชีพนี้แล้วค่ะ
ขอมอบเงินทุนสนับสนุนให้กับคุณป้ารำพันธ์
เพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพต่อไปค่ะ
ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมไปแวะอุดหนุนนะ

รับประกันว่าแซ่บนัวจริงปลาร้าร้านนี้คอนเฟิร์ม
ครับ โอ้เดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวเดินออกไปสั่งเลยดีกว่า
จะไปเลยเหรอเดี๋ยวจะไปแล้วเพราะว่าช่วงนี้เวลาหมดแล้ว
แต่ว่าในช่วงปีใหม่แบบนี้ยังไงก็สำหรับฝากไปถึงคนที่ใช้รถใช้ถนน
ขอให้ใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาทมีสติ
แล้วก็เดินทางกลับมากันอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับและในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ครับพวกเราสองคนถือว่าเป็นตัวแทนของรายการตลอดข่าวครับ
ตอนนี้ขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่าลืมรับชมพวกเราเหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วยังคงมีความสนุกจากทุกทิศทั่วถิ่นแดนไทยมาฝากคุณผู้ชมและรับประกันว่าสนุกเข้มข้นมาก
กันหน่อยเรื่องเวลาวันอาทิตย์นะ
ลาบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงค่ะ
ส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สดใส เต็มที่มาร่วมจิตไมตรีปีใหม่เช่น
นี้ล้วนมีความชื่นชม ไม่มีคุณ เครื่องใครต่างก็ไฟ